สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ตรงนี้ก็มีเราสองคนคอยให้ข้อมูลเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความมันนะครับสองหนุ่มสองมุมหัวใจเดียวกันเอกชัยครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ สวัสดีครับครับ ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ ครับ อ่ามวยคู่แรกของการถ่ายทอดสดคู่เปิดหัวเนี่ยโอ้โหใครที่ภรรยาใช้ล้างจานอยู่ วางซะ ใช่
แล้ว ก็มาดูมวย คู่นี้ อ่า มวยคู่นี้อาจจะมีนับมีน็อกให้เห็นระดับคู่เอกนะวันนี้ระดับคู่เอก เปิดหัว ครับ
อ้าวก่อนอื่นนะครับไปติดตามวิทยา ฝ่ายแดง ดีกรีอดีตแชมป์มวยสยามภาคอีสาน
หมัดมรณะ บุกลุย บูแหลก ถอยไม่เป็น สุริยันเล็กอบตกัมพี มาชนกับฝ่ายน้ำเงิน จอมฝีมือเมืองยะโม พกอาวุธมาถล่ม หมัด เท้า เข่า ศอก
ครับผมมาฟังประวัติของมวยคู่แรกครับ สุริยันเล็ก
อบตกัมพีชื่อสุริยันเถียงนอกอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบหก ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก แพ้ สิบเจ็ด เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนขวัญโดมต่อมินบุรีที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ชกมาแล้ว แปดสิบสอง ครั้ง ชนะ หกสิบสอง แพ้ สิบแปด เสมอ สอง ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนจรวดศึกกกรรมนาศที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ขณะที่น้ำเงินก็แหมเป็นเพื่อนๆจากสพลสุพรรณบุรีเลยครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้เอกอนันต์นะครับ นี่ไม่ใช่คู่เอกนะพี่ชัยนะ
คู่เอกครับเคยต่อยคู่เอกของเราแต่นี้เราเอามวยคู่เอกมาเปิดหัวเลย

ต้นจับตาดูกำปั้นความหนักแรงของมุมแดงให้ดี

คิ้วดกอกตันเตี้ยลำบึกมะขามข้อเดียวเลย

ไม่ได้สูงนะครับเพราะว่าแดงเตี้ยเอง

ไตล์นี้แหละที่พี่น้องแฟนมวยก็ให้ความสนใจ

แรง รุนแรง
เตะขาต่อยมัดนับน็อกคู่ต่อสู้มาโดยตลอด

ไม่นับไม่น็อกก็โดนตีท้องทะลุได้เหมือนกัน หมัดหนักต้นๆปลายๆนี่
จากว่าฝีมือจัดจ้านเหลี่ยมเชิงได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบนะ
อยู่ที่ว่าปะทะอาวุธโดนแล้วเนี่ยจะ จะยอมหรือเปล่า ยุบไหม

น้ำเงินนี้ต้องปลายนะไปดูกันปลายเลยสิ

เคยมาโชว์ฟอร์มไว้นะ แม่ อืม
แต่แปลฟอร์มวันต่อยกับจรวดศึกไม่ได้

แสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยนะ

วันนี้ไอ้เจ้าพระจันฉายลำพังต้องมาตลอด

โน่นโน่นต้องไปลุ้นไอ้เจ้าไฟป่านู่น

ดูวงในครับนี่ นอกของใน นอกของใน

เราใจแน่นอนถีบทำลายจังหวะ

ชัยยุทธนะครับแล้วก็นรงรวมจิต

รายนี้ก็ถือว่าโอ้โหเป็นคู่ที่ดูเดือด
เราใจมากนะวันที่ต่อยกับใครรู้ไหม ขวัญโดม ต่อมีนบุรี

อันตรายนะถ้าเตะขวามาถ้าเตะหลุดนี่

นี่ขวาขึ้นก้านคอก่อนเลยครับน้ำเงิน
ได้เปรียบความสูงแข้งขายาวกว่าเอกอนันต์
เล่นของแรงตลอดนะครับสุริยันเล็ก
ค่อยขยับเดินเข้าหาปลายยกที่หนึ่ง

เป็นธรรมดาของมวยเตี้ยสั้นแบบนี้
ส่วนมากจะมีลูกเจาะขาแล้วดูจากปรีน่อง

เขาเรียกว่าต่อยถูกสไตล์นะเดินใกล้ๆไม่ห่าง
แล้วครับไม่จ้องนี่ครับอัป คัตขวา นี่
เจอสวนศอกมาเมื่อกี้นี้อันตรายเหมือนกันนะครับ
แม่ ครับ มวยคู่แรกของเรามาแล้วครับผ่านมา ยกแรก อ่า
ฝ่ายแดงสุริยันเล็กนี่เสียเปรียบรูปร่างเดินเข้าหานะครับ
ผมนี่นั่งเกร็งเลยเพราะว่ายี่ห้อของอบตกัมภีร์

ทางด้านเอกอนันต์ก็ยกการ์ดสูงเลยครับ

ดูเครื่องยังไม่ค่อยร้อนเท่าที่ควร

ล็อกสามนะ อืม อะตามต่อยกที่สองอย่ากระพริบตาครับ

เออเจอกันทนายกับเสียเป็นไงไม่รู้

ดูตั้งรับคอยรอช่วงได้นิดนะครับ

มีทรงเดียวเลยสุริยันเล็กแดงครับ
ต้องเดินเข้าหาอย่างเดียวแล้วครับแบบนี้
ถ้ามีหมัดซ้ายจิ้มไปก่อนนะ

แตกนับน็อกท่านผู้ชม

มีศอก ขวานี่คอยสวนตลอดนะครับเอกอนันต์
แต่ถ้าชกทรงนี้ยืดเยอะไปเรื่อยนี่เกงสีแดงเหนื่อยเหมือนกันนะ

ปลายนี่ไม่ชอบ เตี้ยนี่นับน็อกได้ต้องต้องรีบต้องรีบ มารอไม่ได้เลย ต้องรีบเดิน ไม่ได้รอไม่ได้รอนี่เสียจังหวะโดนอาวุธยาวเลย
ยังอีกยาวนะครับเกมเข้าสู่เส้นชัยนี่เป็นแค่เพียงยกที่สองเท่านั้น
แต่สุริยันเล็กแดงนี่ทำให้เวลามันสั้นได้ไงพี่ป่าใช่ไหม
เจอหมัดเจอหมัดเจอศอกเจอศอก
หมอหมัดตายเพราะหมัดหรือเปล่า
ไม่สนไม่สนตอนนี้เดินเปิดเกมอย่างเดียวครับสุริยันเล็ก

เอกอนันต์วันนี้ถ้ามาครบแบบนี้กางเกงสีแดงนี่เดินลำบากแล้ว
เดินนี้ต้องระวังด้วยขึ้นก้านคอได้ด้วยนะ
แม่และเกมยืดเยื้อและเป็นเรื่องได้เหมือนกันนะครับ

ยี่ห้อของศึกยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่

ไม่มีไม่มีครับโอ้โห เรียบร้อยเลยนี่ไง นี่ไง

สวนเม็ดเดียวเต็มเต็มเลยแม่

จราเข้เขียวทำงานทันทีเลยแบบนี้
เตรียมเงินมาเป็นฟ่อนแล้วครับไม่ต้องห่วง
ก็บอกว่าเปย์หมอรอทำงานได้เลยนะครับ
แม่ ชัดชัด

ก็ต้องติดตามผลงานของทางด้านสุริยะเล็กกันต่อไปนะครับ

โอ้โหมันโดนบวกเข้าไปเดี๋ยวเราต้องมีภาพช้าให้ดูอยู่แล้ว

จะสวนศอกหมัดมันถึงก่อนไงพี่ป่า

มีภาพช้าไหม
เอาชมเลยแม่เรียกปุ๊บมาปั๊บเลยดู
วางแข้งซ้ายก่อนวางได้สวยด้วยจิ้มลำตัว
บวกนี่ครับ บวกแล้วศอกมันไม่ถึงนะแต่หมัดมันถึงก่อนไงพี่ปาก

แม่ถ้าศอกยาวกว่านี้แสดงว่าไม่โดนนะนี่โดนศอกสั้นเลยนี่บวกจิ้มลำตัวก่อน
บวกเข้าไปนี่แหละครับหมัดบวกศอกเต็ม
กึ่งกึ่งหมัดกึ่งคอสด้วยนะครับเต็มคางเลยไม่ต้องนับเลย
มันมีสองอย่างโดนศอกก็หลับ

เดือดร้อนจระเข้เขียวแจกเงินอีกแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ